นาฬิกาห้านาทีแล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ
คุณผู้ชมจำกันได้ไหมฮะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีเหตุไฟไหม้ที่เก็บถังขยะใต้สะพานเบลเยี่ยม
แล้วก็ทำให้สะพานเบลเยี่ยมเสียหายแต่วันนั้นโอ้โหการจราจรเป็นไงฮะ
รถติดทั้งทั่วกรุงเลยก็ว่าได้
คิดดูรถติดจากแถวสะพานข้ามแยกสาธรณ์ไปจนถึงบางนา
คุณต้องผ่านสุขุมวิทย์ไปถึงสุขุมวิทย์ร้อยกว่าเนี่ย
รถติดหนักขนาดนั้นและเส้นทางทุกเส้นทางจะมุ่งหน้าเข้ากรุงรถติด

เมื่อวานนี้ทางตำรวจนำตัวนายเอกล็อกหนึ่ง
ที่เป็นผู้ที่ก่อเหตุเข้าไปถ่ายอุจจาระใต้สะพาน
แล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วยจุดบุหรี่แล้วก็โยน
ก้นบุหรี่ทิ้งปรากฏว่าทำให้เกิดไฟไหม้
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
โดยนายสำรานม่วงเขียวหรือว่าเอกล็อกหนึ่ง

ข้อหาความผิดคือกระทำให้เกิดเพลิงไหม้โดยประมาท
และเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
จากเหตุการณ์ที่ไฟไหม้สะพานไทยเบลเยี่ยม
ได้ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งมหาเมฆ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพบริเวณใต้สะพาน
นายสำรานใช้เป็นที่นอนพักแล้วก็ใช้เป็นที่ทำธุระส่วนตัว
มาก็คือบริเวณข้างสะพานฝั่งสวนลุมพินี
ซึ่งนายสำรานเดินไป ใช้ตรงนี้
แล้วก็เจ้าหน้าที่พบก้นบุหรี่ที่มีคนทิ้งไว้
แล้วก็นายสำรานเขาไปพบก้นบุหรี่ที่มีคนทิ้งไว้
และเขาก็จุดสุดท้ายเป็นช่องระหว่างสะพาน

แล้วก็จุดสุดท้ายที่ไปทำแผนคือ
ช่องระหว่างสะพานที่เดินลงไปทำธุระส่วนตัว

ทิ้งลงในกองขยะใต้สะพาน
จนเป็นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้
จุดเล็กจุดนั้นทำให้เกิดเป็นเหตุใหญ่นะครับ
นายสำรานรับสาภาพว่าเป็นผู้ลงมือจริง

โดยหลังจากเห็นว่ามีควันออกมาจากใต้สะพาน
ก็พยายามบอกเพื่อนที่เป็นคนเร่ร่อนด้วยกันนะ

แต่ไม่มีใครสนใจและตัวเองก็ตกใจ
ก็เลยหลบหนีไปอาศัยอยู่ย่านหัวลำโพง
จนถูกตามจับได้ในที่สุดนะครับ

ก็ระบุนะครับว่าจากการสืบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิด

จึงได้ขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับผู้ต้องหา

ที่บริเวณสะพานไทยเบลเยี่ยมมานานกว่าหนึ่งเดือน
จากการสอบถามพบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
ว่าเป็นมาเฟียขัดแย้งกับคนเร่ร่อนในพื้นที่
ขณะเดียวกันก็ได้มีการกำชับตำรวจทุกท้องที่

แล้วก็คนวิกลจริตอย่างจริงจังนะครับ

โดยหลังจากนี้จะนำตัวผู้ต้องหาไปตรวจสภาพจิตใจ
เพื่อให้แพทย์ยืนยันว่าเป็นคนวิกลจริตหรือไม่
ก่อนแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ
แต่เขาก็บอกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเผาสะพาน
เรียกว่าเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียวแท้เลยนะคะ